ต้องบอกว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีมีหลากหลายอารมณ์มากนะครับ
ไม่เว้นแม้กระทั่งกรณีที่นักร้องชื่อดังไปเต้นท่า
ที่ลักษณะไม่เหมาะสมในงานมอเตอร์โชว์ในขณะเดียวกันครับนายกรัฐมนตรีก็ต้องทำหน้าที่
ประชาสัมพันธ์งานในโครงการต่างที่มักจะนำมาจัด
แล้วก็ขอให้นายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรมก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีทุกวันอังคารนะครับ
เริ่มต้นด้วยผลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้นำคณะเข้าพบ
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานการศึกษาสร้างชาติตลาดคลองพดุงสร้างสุข
ซึ่งจะจัดขึ้นบริเวณตลาดคลองพดุงกรุงเกษม
ข้างธรรมเนียบรัฐบาลระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตแล้วก็จัดทำ
จากฝีมือนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนในราคาย่อมเยาว์
จำหน่ายชุดนักเรียนระดับอนุบาลมัธยมศึกษาและอุปกรณ์การศึกษานะครับ
ซึ่งตัวแทนนักเรียนอาชีวะจากวิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมกรุงเทพ
เพื่อใช้เป็นโมเดลวัดขนาดแผ่นยางรองรองเท้า
เพื่อสุขภาพจากแนวคิดของนักเรียนไทย
โดยตัวแทนก็นักเรียนก็ขอให้นายกช่วยประชาสัมพันธ์
เครื่องสแกนรูปเท้าแต่นายกไม่สามารถถอดรองเท้าเองได้นะครับ
พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็เลยต้องเข้ามาช่วยถอดรองเท้าให้อย่างที่เห็นนะครับ
ซึ่งผลการสแกนเท้าก็พบว่านายกมีรูปเท้าที่ปกติ
ถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพเท้าดี

นายกนั้นใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบ
ก่อนที่นายกก็จะมาเยี่ยมชมการเรียนการสอนศิลปะมวยไทยนะครับ
แล้วก็ไม่พลาดครับที่จะสวมนวมลงซ้อมกับตัวแทนนักเรียนนักศึกษา
ซึ่งก็มีข้อห้ามชัดเจนก่อนสวมนวมนะครับว่า

แต่ภายหลังจากได้ที่นายกรัฐมนตรีได้ลองระดมหมัดซ้ายขวา
พร้อมยกขาฟาดนวมแล้วเกิดอะไรขึ้น
ที่ทำให้ตัวท่านนายกถึงขนาดยอมรับว่าตอนนี้แก่แล้ว
ไม่เหมือนกับสมัยหนุ่มๆไปดูภาพกัน
ครับ